ท่านผู้ชมครับไปดูเหตุการณ์ที่สิงห์บุรีนะครับ
ตอนนี้ตำรวจกำลังเร่งติดตามตัวผู้ชายคนหนึ่งอายุยี่สิบเก้าปี
ชื่อนายวนัทบุญเชื่อมนะฮะหรือว่าในหมี
เพราะว่าก่อเหตุไปเผาบ้านชาวบ้านเขาสองหลังอืมนะ
สองหลังในเวลาเพียงหนึ่งวันนะ
เราเราจะทำยังไง เนี่ย บ้านของเรา ค่ะ
ถูกเผา โอ้โห ดูสิ เห็นไหม คือไม่เหลือเลยอะอืม
โอ้โหท่านผู้ชมครับสองหลังนะครับอยู่ติดกัน
แต่ว่าถูกเผาคนละวันเนี่ยฮะคนละวันกันนะ
อันนี้อีกหลังนึงแล้วนี่หนึ่ง

อีกหลังนึงเมื่อยี่สิบเก้าเมษายน
มูลเหตุก็มาจากเรื่องที่ผู้ต้องหาเนี่ย
หึงหวงเกี่ยวกับเรื่องของแฟนสาว
ผู้ต้องหาเนี่ยอายุยี่สิบเก้าปีนะ
แฟนสาวอายุสิบหกนะอายุสิบหก

เอาเรื่องทางคดีก่อนนะ
สพอินบุรีนะฮะที่จังหวัดสิงห์บุรีตอนนี้ขอสารออกหมายจับแล้ว
นายวนัทบุญเชื่อมหรือว่าในหมี
ในหมีอายุยี่สิบเก้านะมีแฟนอายุสิบหกปี
นี่ฮะคนนี้ครับหมีสมชื่อเลย
นี่ฮะวนัทบุญเชื่อมอายุยี่สิบเก้าหรือในหมี
แฟนของเขาเนี่ยเอาเป็นว่าสมมุติว่าชื่อน้องฟิล์มก็แล้วกัน
อายุสิบหกปีแล้วก็เป็นหนึ่งในบ้านหลังที่เสียหาย
หนึ่งในสองของบ้านสองหลังนี้
นายวนัทเป็นผู้ต้องหาคดีตอนนี้ก็คือวางเพลิงนะครับ
และยังหลบหนีอยู่เผื่อใครเจอตัวนะครับ
เรื่องนี้นะครับนางสุธินฉ่ำเจริญอายุห้าสิบแปดนะครับ
แล้วก็น้องฟิล์มวัยสิบหกปีแล้วก็ญาติญาตินะ
วันนี้นะฮะ ทุกคนเนี่ยต้องมานั่งเฝ้าบ้านในหลังที่ยังไม่ถูกเผากันอยู่
เพราะเกรงว่าในหมีจะย้อนกลับมาแล้วมาก่อเหตุเผาอีก
นี่เผาไปสองหลังแล้วนะ ต้องมารวมกันอยู่ในในหลังอื่นที่ยังไม่โดนเผา
เพราะว่าในหมีเนี่ยขู่ว่าเดี๋ยวจะเผาให้หมดทุกหลังเลย
เพราะว่าอยากจะได้แฟนสาววัยสิบหกปีไปอยู่ด้วย แล้วผู้หญิงเขาไม่ไปอยู่ด้วย
ไม่ใช่ว่าพ่อแม่เขากีดกันอะไรนะเจ้าตัวเขาก็ไม่ไปอยู่ด้วยผู้หญิงเขาไม่ไปอยู่ด้วย
มาไล่เผาบ้านเขาแล้วบอกจะเผาทุกหลังมีกี่หลังจะเผาให้หมด
เผาไปสองหลังแล้วอะแล้วก็หนีไปตอนนี้
สำหรับน้องอายุสิบหกปีเนี่ยนะฮะน้องฟิล์มเนี่ยน้องเขากำพร้าพ่อกับแม่นะครับ
นางสุธินเนี่ยนี่เขาเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กนะ
จนเมื่อสองสามเดือนที่ผ่านมาทางนางสุธินเนี่ยบอกว่า
หลานสาวได้ไปคบหากับผู้ชายคนหนึ่งชื่อว่าในหมี
แต่ในหมีเนี่ยพอหลานสาวตกลงคบหาด้วย
ก็ออกอาการหึงหวงแล้วถึงขั้นมีตบตีทำร้ายร่างกายเป็นประจำด้วยนะครับ
อกจากนี้ในหมีนะครับยังพยายามที่จะพาหลานสาวไปอยู่ด้วย
จะให้ไปอยู่ด้วยกันที่บ้านเช่านะแต่ทางหลานสาวเองก็ไม่ยอมไปนะครับ
หมีก็เลยโกรธขู่จะเผาบ้านแล้วเคยเอาปืนมาขู่ที่บ้านด้วยหลายครั้งนะฮะ
คือถ้าดูภาพจำลองเหตุการณ์เนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับว่าบ้านใครอยู่ตรงไหนอะไรยังไง
ในพื้นที่บ้านก็เป็นอย่างนี้ครับบ้านหลังแรกนี่เป็นบ้านของน้องฟิล์มวัยสิบหกปีนะ
หญิงสาวที่เป็นแฟนคบหาดูใจกับในหมีบ้านหลังเนี้ยในหมีเขาจะแบบไปไปมามา
เพื่อมาหาแฟนของเขา อีกหลังนึงนะครับหลังที่สองเป็นบ้านลูกของนางสุธิน
ซึ่งอาศัยอยู่กับ ภรรยาแล้วก็ลูก นะฮะ แล้วก็หลังที่สามนะครับ เป็นบ้าน ป้าสุทิน
เอาเป็นว่ามีสามหลังแล้วกันเนี่ยเขาญาติญาติกันเนี่ยนะครับก่อนเกิดเหตุนะครับ
เด็กสาววัยสิบหกปีอยู่บ้านหลังที่หนึ่งกับในหมีแล้วทะเลาะกันในหมีเข้ามาหานะครับ
น้องฟิล์มก็เลยหนีไปนอนอีกบ้านนึงเพื่อเป็นบ้านเพื่อนนะเพราะว่าไม่อยากอยู่ด้วยไม่อยากอยู่ใกล้
หมีก็โกรธมาก พอกลางดึก บ้านของน้องฟิล์มถูกไฟไหม้ นะฮะ
ถัดจากนั้นอีกคืนเดียวนะครับก็เกิดไฟไหม้บ้านลูกป้าสุธิน
แต่โชคดีที่ไม่มีใครอยู่บ้านก็เลยไม่มีคนเจ็บนะครับ
ซึ่งครอบครัวเขามั่นใจว่าในหมีเป็นคนลงมือก่อเหตุแน่นอนเพราะหลังเกิดเหตุ
ใน บ้านหลังที่สองที่ถูกไฟไหม้เนี่ยเขาเห็นผู้ชายรูปร่างอ้วนเดินออกจากบ้านไป
แล้วทุกคนเนี่ยจำลักษณะท่าทางการเดินได้ก็พยายามตะโกนเรียกตอนนั้นนะครับ
แต่ว่าในหมีก็วิ่งไปขึ้นรถจักรยานยนต์แล้วก็ขี่หลบหนีไปนะครับ
บ้านหลังแรกเนี่ยที่ถูกไฟไหม้เหตุการณ์เกิดขึ้นยี่สิบเก้าเมษายนเวลาเกือบเที่ยงคืน
อันนี้คือบ้านของน้องฟิล์ม ที่ว่าทะเลาะกับในหมีแล้วก็เลยหนีไปนอนบ้านเพื่อน
หมีอยู่บ้านคนเดียวหมีก็เลยเผาเลย
มาอีกวันหนึ่งครับหนึ่งพฤษภาคมบ้านหลังที่สองเป็นบ้าน ลูก ของป้าสุธิน
ห่างจากหลังแรกเจ็ดเมตรถูกไฟไหม้ต้นเพลิงมาจากในห้องนอน
คือน้องฟิล์มเนี่ยพ่อกับแม่น้องฟิล์มเขากำพร้าป้าเขาดูแลห่างแต่บ้านอยู่ใกล้กันอย่างนี้นะครับ
ตอนนี้ทุกคนก็เลยต้องมาอยู่ที่บ้านของป้าสุธิน
เพราะบ้านน้องฟิล์มกับบ้านลูกของป้าสุธินเนี่ยถูกไฟไหม้หมดแล้ว
เหลือบ้านป้าสุธินหลังเดียวที่อยู่ในพื้นที่เดียวกันนะครับ
ต้องมานั่งเฝ้ากันอะกลัวในหมีจะย้อนมาเผาอีก
นายอำนวย เถื่อนเหลือญาติของป้าสุธินบอกว่าเห็นกับตาว่าในหมีเนี่ยวิ่งออกจากบ้าน
หลังที่สองที่เกิดไฟไหม้ เชื่อว่าตอนนี้ในหมียังอยู่ในพื้นที่
เพราะเมื่อคืนนี้มันมีสิ่งผิดปกติที่เขาเชื่อแล้วก็มั่นใจว่าในหมีเนี่ย

ก็เห็นเขาเดินออกมาแต่ประตู
ออกมาแต่ประตูบ้านนี้ อืม
เดินออกมาผมก็เฮ้ยใครผมก็หลับ
ผมก็ถามว่าเฮ้ยใคร เฮ้ยใครเขาก็
ส่วนนางสุธินนะครับบอกว่าไม่เคยคาดคิดมาก่อนว่าบ้านเนี่ยจะมาถูกภารกิจนะครับ
พังประตูเข้าไปแล้วก็พอดีไฟควันก็ออก
สวนมามาเลยมีเปลวไฟไหมมีเริ่มมีเปลวไฟออกมาแล้ว
ตอนนั้นที่คุณลุงเห็นไหม้ตรงไหนบ้าง
ที่นอนนะครับ ไม่ที่นอนก็ไม่
มันขึ้น ก็ช่วยกันดับไฟ ก็มีหมวก
กันน็อกอยู่ลูกนึงแล้วก็ไฟแชค
มีขวดน้ำดื่ม รองเท้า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
นางสุธินนะครับบอกว่าไม่เคยคาดคิดมาก่อนว่าบ้านเนี่ยจะมาถูกเผาแบบนี้
ด้วยน้ำมือของในหมีแฟนของหลานสาวทั้งทั้งที่ผ่านมาตอน
ในหมีมาคบกับหลานสาวป้าก็ไม่เคยรังเกียจในการที่จะให้คบ
หากันนะ แต่ว่า ป้ารับไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องที่พอ
กันไปแล้วในหมีมาทำร้ายร่างกายหลานสาวนะฮะ
มีอยู่ครั้งหนึ่งในหมีถึงขั้นเคยถือปืนเอามาขู่ที่บ้านด้วยนะฮะคือในหมีเนี่ยจะพก
ปืนติดตัวตลอดแล้วบุกเข้ามาในบ้านป้าสุธินนะเอามาขู่เพื่อจะพา
หลานสาวออกไปอยู่ที่อื่น ไม่ให้อยู่ที่นี่ แต่หลานสาว
ไม่ยอมไปด้วยเพราะว่าออกไปทีไรกับในหมีเนี่ยถูกทำร้าย
ร่างกายกลับมาทุกทีแต่พอเกิดเรื่อง
เสร็จปุ๊บ พักนึงก็จะทำเป็นมีสติ
มาขอโทษบอกว่าจะไม่ทำอีกแล้วก็ทำอีก
หน้าต่าง ค่ะ จะเข้ามาหาหลาน
ออกไปข้างนอกกัน แล้วก็ไปนั่งไปตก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
ก็ให้มาหาที่บ้านเพราะไม่อยากปิดบังป้า ตอนนี้ป้าเป็นผู้ปกครองดูแลน้องฟิล์มอยู่
แต่พักหลังในหมีเริ่มมีพฤติกรรมรุนแรงนะ แล้วก็ชอบคิดว่าเธอเนี่ยไปคุยกับคนอื่นอีก
โดยที่เป็นการหึงแบบไม่มีเหตุผลเธอก็เลยรู้สึกอยากตีตัวออกห่าง
แล้วสาเหตุที่ไม่ยอมไปอยู่กับในหมีในหมีเนี่ยพยายามจะชวนให้ไปอยู่ห้องเช่ากับในหมี
เพราะรู้มาว่าในหมีเนี่ยมีคดีติดตัว เธอก็ไม่อยากยุ่งด้วยแล้ว
แล้วก็ถูกทำร้ายร่างกายตลอดก่อนที่บ้านของเธอจะถูกไฟไหม้เป็นหลังแรก
บอกว่าตอนนั้นเนี่ยเธอทะเลาะกับในหมีก็หนีไปอยู่บ้านเพื่อน
แล้วในหมีเนี่ยโทรไปหาโทรไปขู่ว่า จะเผาเสื้อผ้าเธอให้หมดบ้าน
แล้วในคืนนั้นนั่นแหละญาติโทรมาบอกว่าบ้านเธอถูกไฟไหม้
ในคืนนั้นนั่นเองนะครับในหมีก็โทรมาหาน้องฟิล์มบอกว่าเป็นคนจ้าง
คนมาวางเพลิงเองแล้วเดี๋ยวจะเผาหลังอื่นอีก
ซึ่งผ่านไปวันเดียวบ้านอีกหลังหนึ่งนะฮะ
ซึ่งเป็นบ้านลูกป้าของเธอก็ถูกเผาจริงถูกเผาไปสองหลังนะครับ
แล้วทีนี้ในหมีก็ยังติดต่อมาอีกนะฮะติดต่อมาที่น้องฟิล์มบอกว่า
เดี๋ยวจะทำร้ายร่างกายป้าสุธินอีก แล้วจะไม่ยอมติดคุกด้วย
ซึ่งเธอบอกว่าไอ้ช่วงนี้ที่ในหมีเธอโทรมาขู่อีกครั้งหนึ่งอะ
บันทึกเสียงของในหมีที่ข่มขู่เธอเอาไว้ได้ด้วย
แต่ถ้านั่นกูสู้ขาดใจแน่ ดูก็ บอกได้แค่นี้ฟิล์มพี่สู้ขาดใจไม่ยอมติดคุกยอมตายดีกว่าเกมนี้ พี่ไม่เป็นคนเริ่มนะ ทำตัวของหนูเอง จำคำไว้ อย่าเผลอกันจะให้ระแวงบ้านทุกบ้านทุกหลัง พูดได้เลย ถ้าเป็นอย่างเงี้ยถ้าคุณไม่รู้เรื่อง
ตังค์ด้วย แค่นั้นมันแค่สั่งสอนเตือน
แค่นั้นเดี๋ยวมึงได้ระเบิดสงครามน้อยหนาแน่ยังไงเหรอ เอส ไม่จบกูไม่จบนะ
จ้างใครอะคืนนั้นอยู่ในบ้านอยู่คนเดียวอีกคืนนึงคนก็เห็นวิ่งหนีออกไปอยู่สองหลังเนี่ย
แล้วน้องเขาก็อัดเสียงไว้ได้คมครูบอก
ว่าเกมนี้เขาไม่ได้เริ่มนะเดี๋ยวจะมีสงครามน้อยหน่งน้อยหนา
มีสิทธิ์อะไร ค่ะเขาไม่ยุ่งด้วยแล้วไปทำเขาแบบนี้ทำไม ใช่มีสิทธิ์อะไรเป็นใคร
ที่ไหนยังไงทำไมถึงโอ้โหก็เขาไม่รักไม่ชอบไม่อยาก
อยู่ด้วยแล้วเนี่ยฮะ โอ้โห ตัวในหมีตอนนี้ยังหลบหนีการจับกลุ่มอยู่นะครับท่านผู้ชมครับในหมีเนี่ยมีแม่เลี้ยงนะแม่เลี้ยงบอกว่า

หลังเนี่ยนะหลังที่สองคือหนึ่งพฤษภาคมนะครับหลัง
กยี่สิบเก้าเมษายนเนี่ยในหมีโทรมาหาแม่เลี้ยงแล้วสารภาพว่าไปก่อเรื่องเอาไว้เนี่ยฮะเผาบ้ง
เผาบ้านเขา โดยแม่เลี้ยงของในหมีให้ข้อมูลกับคุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าว
ของเรานะครับบอกว่าระหว่างที่หมีคบหากับน้องฟิล์มเนี่ย ก็เคยพาน้องฟิล์มมาที่บ้านแล้ว
ก็เห็นทั้งคู่เนี่ยทะเลาะกันก็เตือนก็เคยเตือนอยู่นะครับแต่หมีก็จะ ว่ามาประมาณว่าไม่อยากให้แม่เนี่ยไป
ยุ่งเรื่องของเขา ส่วนที่มีข่าวว่าในหมีเอาปืนไปขู่ป้าสุธิน ทางแม่เลี้ยงของในหมีบอกว่าไม่รู้มาก่อนว่าในหมี
มีปืน ส่วนพ่อในหมี พอรู้เรื่องเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับตอนนี้ก็
กำลังติดต่อตามหาตัวลูกชายอยู่ อยากให้ลูกชายเนี่ยมามอบตัว แล้วจักรยานยนต์ที่
ของในหมีที่เป็นแม่เลี้ยงบอกว่าเป็นรถของแม่นะฮะ ค่ะ ก็บอกให้มันมอบตัวซะไม่ต้องไปสู้ตำรวจเขาหรอกแล้วก็ไม่ต้องหนียังไงมันก็ อืมหนีไม่พ้นหรอก เพราะว่าเอารถมอเตอร์ไซค์เราไปด้วย อืม
เราก็ได้แต่เตือนเขาว่ามีอะไรก็ค่อยคุยกัน
ลูกเขามีพ่อมีแม่อย่าไปตบไปตีเขา
ตอนนี้ป้าสุธินไปแจ้งความเอาไว้แล้วนะครับทุกผู้ชมครับ
จนสารเนี่ยอนุมัติหมายจับแล้วนะฮะ
นายวนัทบุญเชื่อมหรือในหมีวัยยี่สิบเก้าปีนะฮะ
ข้อหาวางเพลิงนี่นะครับแต่ก็ยังตามตัวไม่ได้
ยังหลบหนีอยู่นะครับเอารถจักรยานยนต์ไปด้วยนะครับ
ไม่รู้ว่าตอนนี้เอาไปจอดทิ้งไว้ที่ไหนนะฮะ
เพราะว่ามีรถจักรยานยนต์ของน้องฟิล์มด้วย
ไม่รู้ว่าไปเปลี่ยนเอารถของแม่อีกทีนึงหรือเปล่าหรือยังไงนะครับ
ใครพบเห็นบ่อแสนะครับแจ้งได้ที่สพอินบุรีที่สิงห์บุรีนะครับ
หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สาม หก ห้า แปด หนึ่ง สาม ศูนย์ สาม ผู้ชายคนนี้นะครับ
นี่ฮะโอ้โห นี่ต้องแจ้งเรื่องข่มคงข่มขู่ด้วยนะเนี่ย นะคะ
ส่วนบ้านของป้าสุธินตอนนี้ก็เหลือหลังเดียว
ตำรวจเขาก็จัดเจ้าหน้าที่ไปคอยดูแลให้แล้ว
เกรงว่าผู้ต้องหาจะย้อนกลับมาก่อเหตุอีก
ไปเผาบ้านเขาซะเนี่ยวอดไปหมดเลย